เมื่อวานนี้ที่ชัยภูมินะคะเกิดเหตุกับผู้ชายสองคนเขามีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องทำอิฐบล็อกส่งลูกค้าเขาก็ขับรถไปค่ะจะไปส่งอิฐบล็อกที่บ้านของลูกค้าหลังจากนั้นนะคะเขาก็เอาเครนเนี่ยยกอิฐบล็อกลงจากหลังรถแต่เจ้าตัวเครนเนี่ยมันไปเกี่ยวกับสายไฟ
ที่บ้านลูกค้าไฟมันก็ไหลลงมากับรถเคนมาช็อตผู้ชายคนนี้ทั้งสองคนคนที่พยายามจะเข้ามาช่วยก็ถูกไฟฟ้าช็อตไปอีกนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะหลังจากได้รับแจ้งก็ไปถึงที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะพยายามจะช่วยคนที่ได้รับบาดเจ็บและอาการบาดเจ็บถึงขั้นสาหัสเลยนะคะสามคนค่ะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะแต่ว่ามีหนึ่งคนเสียชีวิตคือคนน้องค่ะ
ที่ชื่อว่านายวรวุฒิตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปเจอรถบรรทุกหกล้อเป็นรถบรรทุกวัสดุก่อสร้าง
มีอิดบล็อกอยู่บนรถจำนวนหนึ่งและส่วนหนึ่งใช้เครนยกลงมาอยู่ภายในบ้านลูกค้าแล้ว
ข้างรถบริเวณที่เกิดเหตุค่ะไปเจอรอยถูกไฟไหม้และเครนก็มีรอยไหม้ด้วย
เพื่อนบ้านอีกคนที่เข้าไปช่วยมีสามคนด้วยกัน
ก็บางคนก็ได้รับบาดเจ็บแต่ก็มีคนที่ประสานรถโรงพยาบาลเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
นายสมจิตฝาชัยภูมิคนนี้บ้านอยู่ข้างค่ะหลังเกิดเหตุนะ
ขณะตัวเขาขณะที่เกิดเหตุเขาบอกตัวเองอยู่ในห้องน้ำ
และสังเกตว่าไฟฟ้าห้องน้ำมันดับก็เลยวิ่งออกมาดูค่ะ
พบสามคนถูกไฟช็อตตัวเองก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ
และเหตุการณ์เนี่ยเกิดจากเครนที่ใช้ยกอิฐลงจากรถไปพาดเกี่ยวกับสายไฟ
เพราะว่าเขาเห็นนะคะตำรวจรอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้น
เชิญตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมส่วนร่างผู้เสียชีวิตที่ชื่อว่านายวรวุฒิ
มอบให้กับญาติรับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ